ก่อนเรื่องความทรงความสวยคุณผู้ชมขามาดูกันที่ข่าวดีกันก่อนดีกว่า
วันนี้มีเรื่องที่น่ายินดีของคุณพ่ออันภูวนาถค่ะ
ตอนนี้พูดได้เต็มปากว่าเป็นคุณพ่อลูกสองแล้วนะครับ
เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพี่อันได้เฮชุดใหญ่ค่ะ
ต้อนรับลูกชายคนที่สองชื่อว่าน้องพีชนี่แหละค่ะ
แก้มกลมโตมาเลยนะคะคุณพ่อลูกสองก็ได้โพสต์ข้อความต้อนรับลูกชายคนเล็กเอาไว้อบอุ่นมากเลย
บอกว่าน้องพีชมาถึงดาวโลกแล้วแม่จ๋ากับแดดดี้น้ำตาไหลตลอดเวลาตั้งแต่ได้ยินเสียงร้องไห้ครั้งแรกของลูกค่ะ
ทำกลางเสียงน้ำตาแล้วก็เสียงร้องไห้นี้นะทุกวินาทีมีความสุขมาก
ดีใจจนไม่รู้จะอธิบายยังไงค่ะรู้แต่ว่าน้ำตาไหลจนถึงตอนนี้
และในคอมเมนต์ค่ะคุณผู้ชมก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการนะคะเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
จากพี่อันแล้ววันนี้พวกเราเฮดับเบิ้ลกันเลยคุณผู้ชม
นะคะคุณพลอยพิมรจิตค่ะคือช่วงสายที่ผ่านมานี่นะคะ
ประมาณสิบโมงครึ่งได้เวลาเลิกผ่าคลอดนะ
คุณผู้ชมคุณพลอยเนี่ยให้กำเนิดฝาแฝดนะคะ
เป็นฝาแฝดชายแล้วก็ฝาแฝดหญิงค่ะน้องผู้ชายนี่นะคะ
ชื่อว่าน้องตรงใจส่วนน้องผู้หญิงชื่อว่าน้องต้องตานั่นเองค่ะ
หลังจากคลอดแล้วถ้าเรามีภาพน่ารักของคุณแม่พลอยแล้วก็ลูกเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเอามาฝากคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะน้องฝาแฝดสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะ
คุณแม่ล่ะคะคุณแม่ก็แข็งแรงดีเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ค่ะยินดีด้วย ใช่ใครคิดถึงคุณพลอยก็รอดูภาพได้นะคะ ค่ะ